อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะดาบตำรวจพลีชีพ
คือเขาไปล่อซื้อยาเสพติด
แต่ว่าคนร้ายพอเห็นตำรวจมาเห็นเจ้าหน้าที่มาก็ไหวตัวทัน
แต่ท้ายที่สุดก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เสียชีวิตจากการไปล่อซื้อยาเสพติดหนึ่งนายนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุราธานีค่ะ
บนถนนภายในหมู่บ้านทางขึ้นเขา
ที่ตำบลพระแสงอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราธานี
คือมีตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติด
เขาไปล่อซื้อยาเสพติดจากคนร้าย
แล้วก็มีการนัดรับของกันบนถนนในหมู่บ้านทางขึ้นเขา
คนร้ายเนี่ยนะคะเขาก็มากันสองคน
ในสองเปิดประตูรถเอายาเสพติดมาส่งให้
ทีนี้จังหวะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยแสดงตัวจับกลุ่ม
แต่ปรากฏว่าคนร้ายอีกหนึ่งคนที่นั่งรออยู่ในรถ
เขาไหวตัวทัน นะคะแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงเปิดทาง ครับ
และยิงใส่ดาบตำรวจปุญยกฤษบัวแก้วอายุสี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็พอยิงจนดาบตำรวจปุญยกฤษล้มฟุบลงแล้วเนี่ย
มีการขับรถพุ่งชนแล้วก็เหยียบร่างซ้ำ
ส่วนคนร้ายอีกคนนึงก็วิ่งหนีหลบหนีเข้าไปได้
คือคนร้ายมีสองคนนายสุรเชษหวานเหลือคนหนึ่งแล้ว
ที่ตอนแรกออกมามีข่าวว่ายิงเปิดทางแล้วก็ขับรถ
ชนดาบตำรวจจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนอีกคนนึงที่ตอนที่ล่อซื้อกันเนี่ย
เป็นคนที่เอายาเสพติดมาให้ตำรวจ
ก็คือนายวัญชัยหรือว่านายหลีชัยนบรงค์นะครับ
ก็เป็นคนที่วิ่งหนีเข้าป่าไปเหมือนกัน

แต่เรื่องของการที่คนร้ายยิงตำรวจหรือไม่อย่างไร
หรือว่าตำรวจเป็นผู้ยิงสกัดคนร้ายเนี่ย
ก็ต้องรอชุดสืบสวนในการให้ข้อมูลที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่แน่คือคนร้ายขับรถชนตำรวจ

ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี

แล้วก็เร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
บอกด้วยนะว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าก่อเหตุอย่างอุกอาจ

พฤติกรรมคือจงใจทั้งขับรถพุ่งเข้าชนดาบตำรวจปุญยกฤษ
ทำให้ดาบตำรวจซี่โครงหักหลายซี่
เพื่อที่จะพุ่งชนเพื่อหลบหนีการจับกลุ่ม
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงก็หนีเข้าป่าไปได้
ทีนี้ก็เลยสั่งให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวผู้ต้องหา
ตามจุดที่คาดว่าน่าจะหลบหนีไปซ่อนตัว
แล้วก็บอกไปถึงคนร้ายด้วยนะคะ
บอกว่าจะเข้ามามอบตัวเองหรือจะให้ไปตาม

ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะมีการขออนุมัติหมายสาร ขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไป
เมื่อตอนหกโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
คันนี้แหละที่นายสุรเชษคนร้ายขับมาใช้ในการก่อเหตุ

ใช่ค่ะอยู่ตรงถนนสายเขื่อนเก่าบางครก
ในพื้นที่หมู่หกที่ตำบลพังการอำเภอพนม
อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักสามกิโลค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการกันตรงจุดนี้
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแปด
ให้ไปตรวจสอบไปเก็บพยานหลักฐาน
ก็ไม่รู้ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าคนร้ายขับรถมา
แล้วก็จงใจให้เกิดอุบัติเหตุแล้วหลบหนีไป
หรือว่าเป็นเพราะว่าตำรวจยิงปืนสกัด
จนทำให้รถของคนร้ายก็เสียหลักเหมือนกัน

ใช่ค่ะคือจับกลุ่มนายสุรเชษได้แล้ว
แล้วก็เอาตัวมาสอบสวนที่สพบ้านตาขุน

หลังจากที่นายสุรเชษได้ขับรถเก๋งชน
ดาบตำรวจปุญยกฤษแล้วพยายามขับหลบหนี
ก็ใช้เส้นทางสายเก่าไปทางอำเภอพนม
ทีนี้พอเสียหลักตกข้างทางก็เลยทิ้งรถ

พอหนีเข้าไปในป่าก็ไม่รอดพ้นค่ะ

จับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคนนะคือนายสุรเชษหวานเหลือ
เหลืออีกหนึ่งคนคือไอ้หลีวัญชัยชัยนบรงค์นะครับ
ที่ตำรวจตอนนี้ก็ต้องเตรียมล่าตัวต่อนะฮะ
เพราะว่าทางด้านของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตรบอกว่า
สั่งการแล้วนะให้เร่งติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหา

เพราะว่าถือว่าเป็นการท้าทายกฎหมายบ้านเมือง

ซึ่งได้ปฏิบัติตามหน้าที่และกำชับทุกกองบัญชาการนะครับ

ต้องปฏิบัติตามหลักยุทธวิธีตำรวจในการเข้าตรวจค้น
จับกลุ่มผู้ต้องหายาเสพติดและการใช้อาวุธปืน
ต้องทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็ยึดหลักความปลอดภัยเป็นสำคัญนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ที่เป็นห่วงลูกน้องเพราะว่าไปล่อซื้อแล้วก็เกิดเหตุเสียชีวิตแบบนี้นะครับ